คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าดาราหรือว่านักแสดงเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะนอกจากจะบริจาคเงินที่จะ ช่วยเหลือแล้วนะคะบุคลากรทางการแพทย์ ค่ะ
เพื่อสู้กับโรคโควิดแล้วนะคะยังมีการรวบรวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
เพื่อที่จะให้คุณหมอแล้วก็พี่พยาบาลเนี่ยได้สวมใส่กันด้วยค่ะเพื่อป้องกันโรค
ใช่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ คู่แฝดจิตอาสาฝันดีฝันเด่นนะคะ
ใช้เวลานั่งทำกว่า เจ็ด ชั่วโมงเชียวนะ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นค่ะ
คือทั้งคู่บอกว่าตั้งใจตั้งใจจริงจะรีบนำไปมอบให้โรงพยาบาลสามแห่งนะคะ
จำนวนโรงพยาบาลละ สี่สิบ ชิ้นค่ะ
ยังโพสต์ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะว่าแม้จะต้องทนปวดหลังปวดก้นแต่ก็ทนได้
เพราะว่าทีมแพทย์พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเหนื่อยกว่าพวกเรามากเลยค่ะ
อีกคนนึงแล้วกันนะคะด้านคุณแนนอนิพรค่ะ
ให้ทำตามกันแบบง่ายบอกเลยดูตามคลิปทำไม่ยากคุณผู้ชมค่ะ
อุปกรณ์ก็หาง่ายในชีวิตประจำวันนี่แหละ
ใครจะ ทำตามก็เข้าไปดู ได้ใน ไอ จีของเธอ ได้เลย นะคะ คัต เตอร์กรรไกร ยางยืด ยืด
นี่น่ารักทีเดียวนะจ๊ะอยู่บ้านไปทำหน้ากากไปค่ะ
ส่วนสามพี่น้องเนยแจมพิกเล็ตนะคะ
ก็ได้สั่งทำหน้ากากอนามัยจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นค่ะ
ส่งโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
พวกเธอเปิดเผยด้วยนะคะว่าแม้ว่าจำนวนที่ส่งให้จะไม่มากมายอะไรนะ
แต่หวังว่าสิ่งเล็กที่เราทำจะสามารถอำนวยความสะดวก
ให้กับแพทย์แล้วก็ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้มากขึ้นค่ะ
พร้อมย้ำเลยนะว่าพวกเธอเนี่ยไม่ได้ทำขายนะคะ
ทำไปให้พวกพี่แพทย์กับพยาบาลเขาเท่านั้นเองค่ะ
เนี่ยจะเห็นว่าคนบันเทิงหรือว่าทุกภาคทุกส่วนนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนด้านเงิน หรือว่าแรงกายแรงใจนั่นเองนะคะ
หลายคนออกมาให้ความช่วยเหลือดาราเกือบทุกคน
ตอนนี้ออกมาให้ความช่วยเหลือเยอะแยะมากมายในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปเมื่อ